สำหรับกรณีของน้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องชื่อดังทางภาคใต้ที่ตอนนี้โด่งดังทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ
นักร้องสองร้อยล้านวิวค่ะ
น้องเจนี่เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐผ่านทางโทรศัพท์เมื่อค่ำวานที่ผ่านมานะคะ
หลังจากถูกคนที่อ้างตัวเป็นคุณป้าโพสต์แฉว่าเธอนั้นทอดทิ้งคุณพ่อบังเกิดเกล้าค่ะ
ทั้งที่คุณพ่อนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ
ซึ่งน้องเจนนี่ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่โดนแฉนั้นไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
แม้ว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นจะแยกทางกันนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยเลิกรากันไปตั้งแต่น้องเจนนี่เนี่ยอายุได้สองเดือนเท่านั้น
แต่พอเธอโตขึ้นมาเนี่ยเริ่มเลี้ยงดูตัวเองได้ก็ยังคงส่งเสียเงินให้คุณพ่อทุกเดือนค่ะ
คุณพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่วยค่ารักษานะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนโพสต์นั้นต้องการอะไรนะคะ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าวันสองวันที่ผ่านมานั้นมีปัญหากับคุณพ่อเรื่องเงินจริงค่ะ
ปีตั้งแต่มีชื่อเสียงตั้งแต่ ตัวเองยืนได้นะคะตั้งแต่ไม่มีหนี้กับคน
แม่ ค่ะ โอนให้พ่อทุกเดือนป้าคนนั้นเขาก็อาจจะ

มันเกี่ยวกับพ่อก็คือที่ให้ไปมันอาจจะ

ปัญหากัน ก็ทีนี้ปัญ
มันคืออะไร ค่ะ ค่ะปัญหามัน คุณพ่อ
คือมันมันไม่พอเลยค่ะ มันไม่พอสำหรับครอบครัวของคุณ
พ่อหนูไม่เคยด่าพ่อนะข่าวที่ออกมาว่าหนูด่า
ไม่มีแน่นอน ค่ะ พ่อไม่ใช่ขอทานแน่นอน ค่ะ เพราะทุก

ก็จะมีอาการเจ็บป่วยหลายเรื่อง

เห็นว่ามีผู้สื่อข่าวในต่างจังหวัดเนี่ย

แล้ว ก็ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วกันแล้วคุณพ่อเองก็บอกว่ายังไงเจนนี่ก็เป็นลูกที่พ่อรักที่สุดนะคะแล้วก็ฝากอวยพรเจนนี่ด้วยบอ กว่าก็ ขอให้ลูกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไปต่อ ไปนะคะเอายังไงก็แล้วแต่ จ้ะ อา ค่ะ อืม นะคะ

อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจกันนะคะ

ยืนยันว่าเธอไม่ใช่คนเนรคุณค่ะ